ต่อกันที่ศึกยอดมวยไทยรัฐวันเสาร์นี้นะคะ
คู่เอกค่ะเป็นการชิงแชมป์ในรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด
มีรายละเอียดมาฝากก่อนที่จะไปดูความมันวันเสาร์กันค่ะ
คู่เอกเสาร์นี้นะคะเป็นสุดยอดมวยรุ่นเล็กค่ะ
ระหว่างเด่นเกรียงไกรเกียรติพลทิพย์นะคะ
มวยฝีมือแข้งซ้ายจัดจ้านวัยเพียงแค่สิบเจ็ดปีค่ะจากพัทธลุง
ซ้อมอยู่กับฝรั่งหัวใจไทยค่ะโรเบิร์ตค็อก
มีอ้อมน้อยสอสีพึ่งแชมป์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเป็นเทรนเนอร์ค่ะ
ก็เคยผ่านมวยระดับแนวหน้าในรุ่นนี้มาแล้วนะคะ

ยอดมวยเด็กแห่งแผ่นดินแล้วก็เริงศักดิ์น้อยสิทธินิวัฒน์ค่ะ
ในวันเสาร์นี้ก็จะพบกับคู่คู่ปรับเก่าที่เคยแพ้แบบน่าเสียดายที่ราชดำเนินนะคะ
นั่นก็คือโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้ม
มวยคนนี้อายุ สิบแปด ปีค่ะ เป็นมวยเข่ากำปั้นหนักจากสุราษฎร์ธานี
อยู่ในสีเสื้อของคุณสมชายภูลสวัสดิ์อธิบดีกรมสรรพสามิตนะคะ
ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสนมรกฏย่านหลานหลวงค่ะ
อยู่ภายใต้การดูแลของจ่าถุยพันอากาศเอกอัดพลอำอนันต์นะคะ
มาใช้ลูกเจ้าพ่อโรงต้ม เจ็ดถึงแปด ไฟล์ยังไม่แพ้ใครเลยค่ะ
นอกจากจะเป็นไฟล์ที่เด่นเกรียงไกรจะตามไล่ล่าล้างแค้นแล้วก็ยังเป็นอีกไฟล์สำคัญนะคะ
เพราะว่าจะมีการชิงแชมป์เข็มขัดรุ่นมินิมัมเวทค่ะ หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐด้วยค่ะ
ส่วนคู่รองนะคะเพชรเมืองชนสุสาครมวยไทยยิมค่ะ
จะพบกับแสนเหลี่ยมบ้านเจริญสุขพิกัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์
ส่วนคู่สองนะคะช้างเผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์จะพบกับพันฤทธิ์ เคซ่ายิมพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ค่ะ
คู่เปิดหัววันเสาร์นี้นะคะห้ามกระพริบตาค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นมวยไม่ครบยกค่ะ
เป็นการเจอกันของสุริยันเล็กอบตกัมพีมวยกำปั้นหนักที่มีลุ้นนับน็อกตลอดนะคะ
ก็จะเจอกับนักมวยที่ชื่อว่าเอกอนันต์ เจ เอส พี ค่ะพิกัดที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์
กันอีกครั้งนะคะสำหรับศึกยอดมวยไทยรัฐวันเสาร์นี้ค่ะ
ขยับเวลาขึ้นมาหนึ่งชั่วโมงนะคะเป็นเริ่มเข้าถ่ายทอดสด สิบสี่นาฬิกา
อย่าลืมติดตามกันค่ะก็มันทุกสัปดาห์เหมือนเคย